คุณผู้ชมไหนใครบอกว่าไม่มีบ่อนในเมืองไทยบ้าง
คือจากที่มีกระแสเรื่องเจ้าหน้าที่รัฐออกมาบอกไม่มีบ่อน
ไปตรวจแล้วไม่เจอเป็นการลักลอบเล่นกันเองเมืองไทยไม่มีหรอกบ่อน
คุณชูวิทย์ออกมาเลยนะคะถ้านึกถึงบ่อนนึกถึงคุณชูวิทย์

วันนี้เอาแฟมหนาเตอะออกมาตั้งเลยนะคะแล้วบอกว่านี่ไง
ผมมีรายชื่อบ่อนตั้งแต่เหนือจรดใต้แดนสยามพร้อมชื่อเจ้าของบ่อนด้วย

นี่ตำรวจที่ไหนบอกไม่มี
มาเอากับผมมาเอารายชื่อกับผม

ก็เนี่ยแฟมที่เอามาตั้งแกบอกว่าเป็นรายชื่อบ่อนพร้อมเจ้าของ เหรอ
เขาบอกว่าโอ้ตอนนี้เนี่ยนะบ่อนเมืองไทยเนี่ยผุดขึ้นเหมือนดอกเห็ดแทบจะทั่วทุกพื้นที่
มันก็เป็นผลพวงจากโควิดสิบเก้านี่แหละ
เพราะกลุ่มคนรวยไม่สามารถเดินทางไปเล่นข้างนอกได้ก็ต้องกลับมาเล่นที่ประเทศตัวเอง
บอกตรงเลยไอ้เรื่องบ่อนเรื่องวงการพนันเนี่ยมันไม่หายไปจากสังคมไทยหรอก
มันอยู่กับผู้คนมาเป็นร้อยปีแล้ว มีทุกรูปแบบการพนันเอาแบบไหนอะ
บ่อนแบบคลาสสิกที่ต้องเดินทางเข้าไปเล่นไปลุ้นด้วยตัวเองก็มี
บ่อนออนไลน์ก็มีเล่นที่ไหนก็ได้ขอแค่มีอินเทอร์เน็ต
แล้วถามหน่อยทำไมถึงมีประเด็นตำรวจลงพื้นที่จับทีไร
เจอแต่โกดังเจอแต่พื้นที่ว่างที่มีไฟติดเยอะเยอะ
เป็นห้องโล่งเอาไว้จอดรถ
พอมีภาพหลุดออกมาก็แถลงข่าวว่าอ๋อมันคือโกดังมันไม่ใช่บอล
คุณชุวิตก็ถามอันนี้คุณชุวิตฝากถามนะคะ
ติดตั้งหลอดไฟมีไฟหลายแบบมีไฟดาวไลท์ทั่วโกดังขนาดนี้
คุณชุวิตบอกว่าเอาจริงนะตำรวจถ้าไม่อยากเหนื่อยมาหาผม
ผมมีรายชื่อให้หมดเลยมาดูเถอะแต่ก็ไม่เห็นมีเจ้าหน้าที่รัฐคนไหนอะ
เดินทางมาขอข้อมูลกับผมสักทีจริงจริงถ้าจำได้เนี่ย
ตั้งแต่คุณชุวิตทำรายการกับเราที่ทางไทยรัฐทีวีเนี่ย

คุณชุวิตก็บอกว่าตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้
ผมก็ไม่เห็นเจ้าหน้าที่รัฐคนไหนมาหาข้อมูลกับผมเลย
แถมที่ว่าไม่มีการจับกลุ่มบ่อนต่างนานา
บ่อนคลาสสิกบ่อนวิ่งบ่อนออนไลน์เนี่ย
คุณชุวิตพูดแบบนี้ ตำรวจเขาจะจับทำไมล่ะมันคือแหล่งขุมทรัพย์
มหาสมบัติชั้นดีของเจ้าหน้าที่รัฐอันนี้คุณชุวิตพูดนะ
ครับ บอกผมขอท้าชนเลยไอ้เงินปฏิบัติหน้าที่ค่าน้ำมันไปตรวจตราต่างต่าง
ได้จากงบหลวงเนี่ยมันเพียงพอต่อการทำงานในแต่ละเดือนจริงหรือเปล่า
เจ้าหน้าที่รัฐหรือคนที่มีอำนาจเนี่ยเลิกหลับตาข้างเดียวได้แล้ว
ลืมให้ทั้งสองข้างดูให้เต็มตาถ้าจะเอาจริงจริงก็ทำบ่อนให้มันถูกกฎหมาย
แต่ที่ไม่ทำเพราะอะไรเขาบอกว่าผลประโยชน์เนี่ย ตัวเลขร่วมแปดหลักต่อเดือนเลยนะคะ
ถ้าคุณเข้าใจให้ลึกซึ้งเนี่ยบ่อนการพนันคือส่วนที่เป็นรายได้ นอกระบบ
ซึ่งเอาไปใช้งานในระบบ โอเค อาจจะยอมรับว่ามันมีส่วนเกินนะครับ
แต่บ่อนการพนันเนี่ย ในประเทศไทยเนี่ยคุณถามดูว่าคุณจะเอาจังหวัดไหน
คุณเอ่ยชื่อจังหวัดมานี่ ข้อมูลอยู่นี่

ประเทศไทยมันมีหมดแล้วมันมีประเทศไทยประเทศเดียว
ทีนี้พอนี้ในช่วงโควิด
อันนี้ต้องเข้าใจก่อนว่าในช่วงโควิดเนี่ย
คนมันออกต่างประเทศไม่ได้
พนันทั่วประเทศไทยก็เลยเจริญรุ่งเรืองขึ้น
อย่างบ่อนที่แจ้งวัฒนะเนี่ย ไม่ได้ลายใหม่
สอสมหมายหมู่นี้สอเสือมาแรง
ที่ระยองก็ไม่ใช่ลายกะลายใหม่ที่แต่ไหน
สมชาย ผมให้กับไทยรัฐเพราะผมศิษย์เก่าไทยรัฐ
คุณคิดว่ากำลังตำรวจเนี่ยไปทุ่มเทกับการจับบ่อนการพนัน
แล้วอาชญากรรมอย่างอื่นเนี่ยสำคัญกว่าไหม
อะ ยาเสพติด ฆ่าคนตาย ฉ้อโกง
ตำรวจนี่งานล้นมือเอาง่าย
ถ้าให้ไปตามจับบ่อนอย่างเดียวเนี่ยโอ้โห แหม

ดิฉันว่าฟังข่าวบันเทิงอยู่ชื่อย่อก็มานะคะ

แต่คุณชูวิทย์บอกว่าตำรวจกล้าจับเปล่า
ผมบอกชื่อย่อมาแบบนี้แล้วกล้าจับไหม
เพราะต่อให้จับสอจับจอเหล่านี้ไป
ก็จะมีสอใหม่สอนู้นสอนี้ขึ้นมาอีก
บ่อนพวกนี้เขาไม่ได้เปิดมารับรองคนธรรมดา
ไม่ใช่คุณภาคภูมิอยากจะเล่นเดินเข้าไปเล่นก็ได้นะ
เขาเปิดมารับรองคุณหญิงคุณนายในประเทศอันนี้

ที่ให้ข้อมูลมาตรงนี้นะฮะ